มองโกเลียเป็นประเทศที่น่าจับตามองในการลงทุนของนักต่างชาตินะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงหลังอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะลดลง
แต่ว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมหาศาลโดยเฉพาะแร่ธาตุ
ก็ทำให้นักลงทุนยังคงสนใจต่อประเทศนี้
แล้วก็มีบริษัทต่างชาติเข้าไปเปิดกิจการกันมากขึ้น
แม้เศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว
หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากคอมมิวนิสต์มาเป็นประชาธิปไตย
เมื่อกว่า ยี่สิบห้า ปีก่อน
จะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน
แต่ว่าตัวเลขล่าสุดก็ระบุนะครับว่า
ตัวเลขของคนจนนั้นลดลงเป็นอย่างมากครับ ที่นี่คือร้านเบอร์เกอร์คิงแห่งแรกของมองโกเลียตั้งอยู่ในย่านการค้าที่มีผู้คนพลุกพล่านในกรุงอูลานบาตอร์
ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในหลายประเภทธุรกิจ
เหมืองแร่ อาหารและเครื่องดื่ม การเกษตรและอสังหาริมทรัพย์
และจะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในท้องที่หลายร้อยคน
ซึ่งในอนาคตอาจจะเพิ่มเป็นหลายพันคน
คือตอนที่เรียนอยู่ที่ฝรั่งเศส
เธอรู้สึกว่าการกินที่นี่ก็มีรสชาติอร่อยไม่ต่างจากฝรั่งเศสเลย
อาหารในร้านนี้ชุดหนึ่งมีราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตูกริก
หรือเกือบ เก้าสิบถึงสองร้อย บาท
คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของชาวมองโกเลีย
ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท
ลูกค้ารายนี้พาครอบครัวมารับประทานอาหารกันที่นี่
โดยบอกว่าถึงแม้ตอนนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี
แต่ว่าดูแล้วราคาอาหารก็ไม่แพงเท่าไหร่
โดยเศรษฐกิจของมองโกเลียปีนี้นับว่าชะลอตัวลง
อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจอยู่ที่ร้อยละสามในช่วงครึ่งแรกของปี สองพัน
ลดลงร้อยละ เจ็ดจุดแปด จากเมื่อปีก่อนหน้า
หลังจากที่เคยขยายตัวทำลายสถิติอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า เมื่อปี สองพัน
แม้ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจปีนี้จะไม่ค่อยดี
แต่ว่าการมาเปิดตัวของร้านค้าและแบรนด์ต่างประเทศแบบนี้
ก็ทำให้ประชาชนต่างมีความหวังว่าอะไรอะไรอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด
นอกจากนี้เมื่อเดือนพฤษภาคมปีก่อนก็เพิ่งมีข่าวการบรรลุข้อตกลง
ระหว่างรัฐบาลมองโกเลีย กับบริษัทริโอตินโต เพื่อพัฒนาเหมืองโอยูทอลกอย
หลังจากใช้เวลาในการเจรจามานานถึง หก ปี
ข้อตกลงนี้มีมูลค่าถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และจะทำให้มองโกเลียนั้นกลายเป็นแหล่งสำรองแร่ทองคำและทองแดงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อย่างไรก็ตามยังมีปัญหาความเหลื่อมล้ำของประชาชนโดยเฉพาะในกรุงอูลันบาตอร์แห่งนี้ยิ่งเห็นได้ชัด
อพาร์ตเมนต์หรูๆสร้างใหม่ตรงชานเมืองอย่างว่างเปล่า
ห่างออกไปไม่ไกลมากเป็นแหล่งอาศัยอย่างแออัดของประชาชนกว่าร้อยละหกสิบของเมืองนี้
ในกระโจมแบบนี้ไม่มีระบบประปา ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีระบบทำความร้อน
ทั้งๆที่พอถึงหน้าหนาวแล้วอุณหภูมิแถวๆนี้จะลดลงไปอยู่ที่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส
ข้อมูลของธนาคารโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บอกว่าชาวมองโกเลียกว่าร้อยละยี่สิบยังยากจน
ซึ่งเป็นตัวเลขสูงกว่ามาตรฐานโลก แต่ถึงอย่างไรก็ตามอัตราส่วนคนยากจนก็ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
นับตั้งแต่เคยมีคนจนถึง หนึ่ง ใน สาม ของประชาชนทั้งประเทศเมื่อปี สองพัน
ขณะที่หลายฝ่ายมองว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีแห่งการเข้ามาเริ่มต้นลงทุนในมองโกเลีย
ที่ต้องใช้เวลา หก เดือนในการเตรียมความพร้อม
แบรนด์ใหญ่ทั้งอสังหาริมทรัพย์และแบรนด์หรูอย่างรถยนต์ค่ายดังๆของโลก
ต่างกำลังรีบจับจองพื้นที่ในมองโกเลีย
ขณะที่เจ้าของธุรกิจโรงแรมในมองโกเลียมองเห็นอนาคตที่สดใส
ตัวเลขการจองห้องพักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โดยคาดหวังไปที่การเป็นเจ้าภาพงานประชุมใหญ่อย่างเอเชียยุโรปหรืออาเซม
ที่จะมีขึ้นในฤดูร้อนปีนี้
และเชื่อว่าหลายฝ่ายก็กำลังคาดหวังว่า
จะได้เห็นความมีเสถียรภาพหลังการเลือกตั้งสมาชิกสภา
ที่กำลังจะมีขึ้นด้วย